สิบนาทีก็ก็สามารถทำได้แล้วครับวิธีการทำคือตีตีม้วนม้วน
ม้วนตีคือว่าต้องต้องใช้ความแรงไงต้องใช้ความแรงตีให้มันแตก

ฝึกนานมากกว่าจะได้สมมุติผมอยากจะมาฝึกทำเส้นเนี่ย

นี่แหละที่บอกว่าใส่เครื่องเทศนี่สี่สิบชนิดเลยทีเดียวนะฮะ
ข้างบนนี่คือวางทั้งหมดเลย คือส่วนผสม
ทั้งหมดอยู่ในนี้ ซึ่ง ก็จะเป็นสมุนไพรไทย และจีนผสม ผสานกันนะครับผมใช่ ครับสมุนไพรจีนใช่ครับผม

เราไปเรียนเลอกอนเบอร์ที่ซานฟานกี่ปีครับ

คือจบหลักสูตร ครบทุก อย่างเลย เกี่ยวกับอาหารจากนั้นก็ ฝึกงานอยู่ที่ นั่นต่อก็คือสะสมประสบการณ์ มาเต็ม ที่แล้วล่ะ ใช่จบหลักสูตรครบทุกอย่างใช่ใช่ ฝึกงานอยู่ในนั้นประมาณห้าปีครับ ใช่ สะสมประสบเต็มที่เลย ฮัลโหลสวัสดีแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ทั่วประเทศค่ะอากาศร้อน
แรกของเดือนเมษายนหน้าร้อนแบบนี้
ก็เกิดอยากจะวาไรตี้พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นหลากหลายที่หลายรูปแบบให้เป็นสีสันซัมเมอร์กัน

ประเดิมเมนูเส้นชามแรกชามร้อนด้วยบะหมี่เส้นสดโฮเมสไตล์กวางตุ้ง
ที่ทำเส้นสดแบบชามต่อชาม
เสิร์ฟพร้อมกับลอบสเตอร์ตัวเป้งจากไดนาสตี้
ที่เปิดความอร่อยมามากกว่า สามสิบสี่ ปี
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกรสจัดจ้าน
จากนักร้องลูกทุ่งน้ามนต์คนอุดร

และสปาเกตตี้กุ้งใหญ่ผัดซอสกระเทียม
จากเชฟหย่งตรีรัฐที่จันบิสโตร
ร้านอาหารฟิวชั่นเลิศที่คัดสรรแต่สิ่งที่ดีที่สุดมาเพื่อคุณ

คงต้องมอบให้เป็นหน้าที่ของนักเล่าเส้นกันต่อค่ะ

พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
เมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
เดือนเมษายนนี้นะครับหลายคนคงจะวางแผน
ในการเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดยาวแบบนี้นะครับ
แต่อย่าลืมนะครับว่ากองทัพเนี่ยก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ
เพราะฉะนั้นเปิดเล่าเส้นเป็นเรื่องมานี่ถูกต้องแล้วล่ะครับ
วันนี้เรามีร้านเด็ดรวมถึงโปรโมชั่นเด็ดมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
จะมีร้านอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
หลายคนคงจะรู้จักว่าเป็นห้องอาหารจีนเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับ
แต่ว่าในความเก่านั้นยังมีความเก่าอยู่ครับ
เพราะเขายังใช้วิธีการดึงเส้นบะหมี่แบบโบร่ำโบราณโดยใช้มือนี่แหละครับผม
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ก่อนที่จะขยับขยายมาเปิดสาขาที่สอง
โดยทั้งสองที่นะคะเน้นให้บริการอาหารในสไตล์จีนกวางตุ้ง
ที่คัดสรรวัตถุดิบมาจากที่ที่มีคุณภาพ
เพื่อรังสรรค์เป็นอาหารจีนรสชาติดั้งเดิมกว่า หนึ่งร้อย เมนูค่ะ
ให้เชฟยักษ์เชฟมือหนึ่งของที่นี่ถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังกันต่อดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับเชฟยักษ์นะครับผม

ต้องถามเชฟเชฟนี่ไม่ใช่คนไทยใช่ไหม?

เป็นคนกวางตุ้งแผ่นดินใหญ่ครับ
เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับผม

อยู่เมืองไทยก็สามสิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วยึดถืออาชีพเชฟนี่มากี่ปีแล้ว
ทิศเทพนี้ก็อยู่ในสามสิบสองปีแล้ว
ตั้งแต่อยู่เมืองจีนตั้ง ลงมาที่ฮ่องกง
แล้วเชฟนี่ถนัดอาหารจีนกวางตุ้งแน่นอน

แต่ได้ยินมาว่าอาหารจีนกวางตุ้งเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทเหมือนกัน

กวางตุ้งนี่ก็คือว่ามันจะแยกออกเป็นมีนะ
เสฉวนบ้างปักกิ่งบ้าง

กวางตุ้งนี่จะเป็นอาหารที่ว่าที่
ผมมาทุกวันที่อยู่ในเมืองไทย ครับ

เป็นของเซี่ยงไฮอย่างนี้มันจะ ออกเผ็ดครับ
บางคนเขาก็กินไม่ไม่ไม่ได้อะไร

ต้นกำเนิดของเส้นบะหมี่เลยด้วยซ้ำเนอะ ก็จะมีวิธีการทำบะหมี่แบบ ใช่ครับ
ใช่ครับเราเส้นบะหมี่โบราณก็คือว่าเราต้องตีด้วยมือนะตีด้วยมือแล้วก็สัน
สรรพวกเป้งที่ว่าเป็นของต้นกำเนิดของเมืองจีน
ได้ครับ พาไปดูหน่อยนะไปเลยครับผมเชฟ
บรรดาอาหารจีนกวางตุ้งเมนูที่ดูจะเป็นพระเอกก็คงหนีไม่พ้น
เส้นบะหมี่ที่มีวิธีการนวดและดึงเส้นแบบจีนโบราณ ซึ่งปัจจุบันนี้หา
ชมได้ยากแล้วนะคะเพราะในอดีตวิชาการนวดและดึงเส้นบะหมี่แบบนี้
จะต้องใช้วิธีครูพักรักจำฝึกฝนด้วยตัวเองจึงทำให้ผู้ที่ทำได้เนี่ยมีน้อย
มากๆ แล้วก็เลือนหายไปตามกาลเวลา แต่ที่ห้องอาหารไดนาสตี้แห่งนี้ยังคงมีให้เรา
ชมกันอยู่ค่ะและตอนนี้ในครัวก็พร้อมจะดึงเส้นหมี่ให้เราได้ชมกันแล้ว
เอาละครับตอนนี้นะครับเราจะได้มาดูวิธีการทำเส้นบะหมี่แบบโบราณดั้งเดิมของชาวจีนแล้วนะครับผม
เชฟครับ อันนี้มันวิธีการเตรียม
แป้งนี่ทำยังไงครับ วิธีการเตรียมแป้งนี่ก็คือว่าต้องนวดแป้งให้มันเข้าเนื้อ
เนื้อเดียวกันให้หมด คือนวดเข้าเนื้อกันแล้วเราจะมีพวกนี้ อ่า
น่าจะมีน้ำมัน จะมีน้ำด่านแล้วก็แป้งแห้ง ครับ น้ำมัน แป้งแบบแห้งด้วย
เพื่อช่วยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันหมดให้มันสอดคล้องกัน
เราต้องนวดนานมากกว่าได้เส้นบะหมี่ที่ต้องการ ก็ประมาณสักสิบนาทีอะ
สิบนาทีก็ก็สามารถทำได้แล้วครับก็ได้เส้นมาหนึ่งหนึ่งเส้นสำหรับทำอาหารแล้ว
ครับประมาณนั้นสิบวัน ตี ม้วน วิธีการทำคือตีตี ม้วนม้วนม้วน
ตีคือว่าต้องต้องใช้ความแรงไงต้องใช้ความแรงตีให้มันแตกข้างใน อ่า ครับ
ฝึกนานมากกว่าจะได้สมมุติผมอยากจะมาฝึกทำเส้นเนี่ย
กี่วันกี่เดือน อย่างน้อยต้องมีสี่เดือนอะ ได้ สี่เดือนเหรอกว่าจะทำได้
โอ้โห จริงเหรอ ไม่ใช่ทำง่าย มันต้องใช้กำลัง ใช้ความเทคนิคของตัวที่ใช้มือเดี๋ยวดูเขาสอดอะ กำลังหนึ่ง
ต้องมีใช้เทคนิคตรงนี้ตรงนี้จะยากที่สุดที่ตอนที่จะดึงเส้นออกมา
คือไอ้ตีแป้งน่ะมันไม่ยากเท่าไหร่ใช่ยากสุดคือตามดึงเป็นเส้นนี่แหละใช่ใช่
ซึ่งเราต้องใช้มือดึงออกมาเป็นเส้นให้ได้คือใช้นิ้วเราเนี่ยเหรอ ครับครับ ใช่ใช้นิ้วเลย
แล้วก็ดึงมาแล้วมันจะเป็นเส้นเล็กเล็กได้ยังไงนะครับ ต้องรอดูนะ อ่า เดี๋ยวลองดู ครับ อ่าและ
เทียบยัง อ่านี่นี่ใกล้ดูดูเส้นดูต้องดูมือทางเนี้ยนะ นี่เหรอ
เวลาออกอะ อ่า ครับ เอามันเริ่มเป็นเส้นแล้ว เออเริ่มแล้ว
เล็กลงเรื่อยแล้ว ครับยืดให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้แล้วก็
นี่ โอ้เล็กลงเรื่อยแล้วตอนนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราต้องการแค่ขนาดนี้ ครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่ เราก็จะดึงไว้แค่นี้แล้วก็ตัด อันนี้เป็นอันเสร็จ
จากนี้เราได้เส้นตรงนี้มาเราก็ต้องไปลวก แล้วอย่างเส้นที่เป็นเส้นสดแบบโบราณเนี่ย ครับ
ลวกนานกว่าเส้นบะหมี่ปกติไหมครับ ลวกนานกว่าครับเพราะว่าเขาใช้เครื่องรีดไง
รีดแล้วมันแข็งขึ้นเราก็ต้องลวกนานหน่อย แต่ว่าเราใช้มือดึงนี่เราไม่ได้ทับ อ๋อ
ไม่ได้ทับเป้งมัน กันเนี่ย สามนาที อ่า สิบห้า นาที อ่า ก็วันนี้ก็มีล็อบสเตอร์ นะค รับ อืม เส้นหมี่ หมี่ ของผมนะ มีน้ำซุ ปครับ น้ำซุป อันนี้ อย่างนี้ลวกสักกี่นาทีถึงจะทานได้ สามนาทีทานได้ เอามาดูในวัน นี้เมนูเส้นแล้วกันเมนูเส้นของเราเนี่ยเรา มีเมนูอะไรมาแนะนำบ้างครับ lobster เอามาทำ อะไรอะ เส้นหมี่ผัดกับ lobster อ่าแล้วอัน นี้อะไร
เป็นเอ่อหมาล่า ใช่ โอ้หมาล่า เอาเส้นหมี่เนี่ยไปผัดกับหมาล่าอีก อ่าร้านนี้แหละครับ เนื้อวากิวกับเส้นหมี่ ครับ อันนี้เป็นเนื้อวากิว ใช่ เห็นทักษะการตีเส้นแล้วก็คันไม้คันมืออยากจะไปช่วยทำซะจริงๆแต่เอาเป็นว่าดูแล้วน่าจะ
รุ่งขอเปลี่ยนเป็นสายชิมดีกว่าค่ะอันนี้ทางถนัดเลยส่วนตอนนี้เส้นบะหมี่สวยๆพร้อมแล้ว
เอาเป็นว่าไม่ต้องจินตนากงจินตนาการอะไรให้เสียเวลาค่ะ

ได้สูตรเส้นแบบเต็มๆคำแน่นอน ส่วนตอนนี้พักแป๊บเดียว ส่วนใครที่กำลังจะหยิบรีโมทมาเปลี่ยนช่อง วางเลยนะคะซิสรอนิดนึง